คุณโก้ธีรศักดิ์นะฮะที่ เดือดเนื้อร้อนใจแทนลูกน้องของตัวเองนะฮะ อืม
ผู้ชายที่อยู่ด้านหลังคุณมิ้นนั่นแหละครับนั่นคือคุณโก้นะฮะ

คือก่อนหน้านี้ลูกน้องในบ้านคุณโก้เนี่ยบอกว่าคือรู้สึกว่าเหมือนกับโดนน้ำร้อนๆมาสาด
คุณโก้คือท่านนี้หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาแต่บางคนยังนึกไม่ออกครับค่ะ
ย้อนกลับไปในอดีตนี่ดังมากนะ
ใช่สิ ใช่ไหมฮะเป็นนักร้องเป็นพิธีกรอารมณ์ดีแต่ตอนนี้ยิ้มไม่ออกแล้วครับ
เพราะว่าคนข้างบ้านเนี่ยนะฮะน่าจะเป็นน้ำกรดหรือเปล่าเดี๋ยวเราตรวจสอบนะฮะ

แล้ววันนี้นักข่าวลงพื้นที่ไปโดนด่าด้วยครับ
แล้วมีคลิปใหม่ให้คุณผู้ชมได้ดูด้วย
ย้อนกลับไปดูก่อนครับว่าเหตุการณ์ต้นเรื่องที่เขาต้องมาร้องขอความเป็นธรรมเกิดอะไรขึ้นฮะ
ต่างคนต่างไปเลยครับตอนแรกเนี่ยคนเจ็บก็คือลูกน้องคุณโก้นะฮะ
ผู้ชายเสื้อยืดสีดำคนนี้มารับของจากรายเดอร์
แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนมีอะไรล่วงหล่นลงมาหยดมาโดนนะฮะ
โดน แขนโดนหลังเนี่ยเอา แยกเลยครับตอนนี้ อืม ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับคุณโก้ก็เลยเอาคลิปนี้มาร้องขอความเป็นธรรมครับ และนี่คือบาดแผลครับบริเวณต้นคอด้านหลังแล้วก็บริเวณช่วงหลังแขนแม้แต่รอยเสื้อก็มีมีคราบรอยด่าง
นี่นะฮะนี่ยังไม่รวมกับพื้นที่มีร่องรอยหยดเป็นด่างๆดวงๆนะครับ
แล้วก็ใบไม้มีรอยไหม้ด้วยมันคือน้ำอะไรยังไม่รู้เดี๋ยวรอตรวจสอบ
บางคนบอกว่าน้ำกรดหรือเปล่าเนี่ยสิบ โมงครึ่งสิบพฤศจิกายนครับ ค่ะ
ที่หน้าบ้านหลังนี้อยู่ในเขตวังทองหลางกรุงเทพ
คุณโก้ธีรศักดิ์ครับเป็นนักร้องและพิธีกรอารมณ์ดี
แต่อย่างที่บอกครับเจอเหตุการณ์แบบนี้เป็นใครใครก็ยิ้มไม่ออก
เจ้าตัวบอกเลยว่าถ้าเด็กของเราตาบอดใครรับผิดชอบ
และถ้าครั้งหน้าถึงขั้นว่าเลือดตกยางออกใครจะดูแล
คุณโก้ตั้งคำถามครับถ้าวันนี้คนที่ไม่ปกติทางจิต
แล้วเป็นภัยคุกคามต่อสังคมอยู่ข้างบ้านใครสักคน
ใครจะต้องจัดการดูแลคนประเภทนี้ก็คือคนที่ไม่ปกติทางจิตนะฮะ
ฝากเพื่อนๆแนะนำทีครับปกติไม่เคยวีนเหวี่ยงใส่ใครนะ
แต่ครั้งนี้สุดจะทนนี่คือโพสต์ฮะ
ต้องการให้ทางทีมงานสายใหม่ต้องรอดเนี่ยช่วยตรวจสอบ
เจ้าตัวบอกว่ารอความยุติธรรมอยู่นะคะ
ดีนะมีหลังคากันศาสตร์กันให้หน่อยไม่งั้นแย่แน่
เช้าที่ผ่านมาครับปรากฏว่าญาติของคุณโก้เนี่ย
มีการอัดคลิปเสียงเอาไว้ เป็นเสียงของชายข้างบ้าน

เห็นว่าพูดจาโวยวายแล้วพูดคำหยาบด้วย เดี๋ยวลองฟังฮะ

คือถ้าคุณผู้ชมฟังไม่ชัดนะเขาพูดประมาณว่าปากดี

ขี้ยา ปาดซ้ายปาดขวา หน้าไม่ต้องมากับกูมีขึ้นมึงขึ้นกูครับ
อันนี้แค่บางช่วงนะผมกับคุณมิ้นแล้วก็พยายามตั้งใจฟัง

บางช่วงพูดว่าเดี๋ยวกูจะควักลูกตาออกทั้งสองข้างเลย
น่ากลัวไหมครับเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามีคนมาพูดแบบนี้
แล้วคนคนนั้นอยู่ใกล้บ้านเราเอานี่อีกคลิปหนึ่งฮะ
ดูนะครับอีกคลิปหนึ่งพฤติกรรมของชายข้างบ้าน
ใส่กางเกงแค่ตัวเดียวเสื้อก็ไม่ใส่แล้วตะโกนวิ่งไล่ด่าเด็กในชุมชน

เนี่ยฮะมึงแน่เหรอเขาพูดแบบนี้นะฮะ
ชาตินี่ไม่ได้เรียกชื่อใช่ไหม เพราะมี จุดจุด ต่อข้างหลังไม่ใช่เรียกชื่อหรอกครับ
ก็เป็นคำที่โอ้โหฟังแล้วสะดุ้งฮะนี่เป็นคลิปใหม่นะฮะ
เอาอีกคลิปหนึ่งครับอันนี้ก็คลิปใหม่เหมือนกัน
ชายข้างบ้านแต่งตัวเหมือนเดิมเลยแล้วคราวนี้สิ่งที่เขาทำ
คุณผู้ชมดูครับซูมภาพไปแล้วมือของเขาที่ถือนั่นคือมีดนะฮะ
แล้วเดินข้ามถนนไปฝั่งตรงข้ามเอามีดไปขูดเสาไฟ
ขูดทำไมเหล่านี้เป็นบางส่วนของหลักฐาน
ที่อาจจะบ่งบอกได้ว่า
คนข้างบ้านเขาแปลกหรือเปล่า มีอาการแบบนี้
คนนู้นทีด่าคนนี้ทีถืออาวุธไว้ในมือ
น่ากลัวไหมเนี่ยแบบนี้ใครต้องรับผิดชอบใครต้องดูแล

เราก็อยากจะฟังความอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน
เชื่อไหมฮะทันทีที่ทีมข่าวไปถึงเนี่ย

พอเห็นกล้องของทีมข่าวเราปั๊บ

และนี่คือบางช่วงบางตอนที่เราบันทึกภาพและเสียงเอาไว้ได้
ลองชมฮะ
วิชาชีพไหม พี่ปาดไปใส่เขา

ก็พยายามที่จะดันเสียงให้ดังที่สุดแล้ว

คุณผู้ชมคุณมิ้นถ่ายอะไรถ่ายอะไร

มันมีคำหยาบบางคำขั้นอยู่ด้วยนะ

เนี่ยคือเราก็เลยถามว่าพี่อยากออกมาชี้แจงหน่อยไหม

ถ่ายอยู่นั่นแหละนี่นะฮะมีใบวิชาชีพไหมนี่นะครับแล้วก็

อันนี้คือข้อมูลที่วันนี้เราลงพื้นที่แล้วเจอแบบนี้
ระหว่างที่ผู้ชายคนนี้กำลังตะโกนด่าอย่างเมามันครับ
นักข่าวของเราก็รอทำข่าวรอสัมภาษณ์อยากฟังความทุกฝ่าย
ปรากฏว่าเราเห็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งมีอายุแล้วแหละแก่หน่อยฮะ

ผู้หญิงคนนี้ค่อยเดินข้ามถนน
แล้วเดินหายเข้าไปในบ้านหลังนี้เปิดประตูแล้วเดินเข้าไป
รู้ภายหลังอ๋อคุณป้าคนนี้น่าจะเป็นแม่ของผู้ชาย
ที่อยู่ข้างบ้านของคุณโก้นั่นน่ะ
ก็อยากจะคุยเหมือนกันอยากจะฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ค่ะซึ่งอย่างที่บอกพอนักข่าวลงพื้นที่ไปนะคะ
แม้จะโดนด่ากลับมาเนาะแต่ก็ได้คุยกับพี่โก้นะคะ
โก้บอกคือมันสุดทนจริงก็อย่างที่เห็นในโพสต์เฟซบุ๊กนั่นแหละ
ถ้าเกิดลูกน้องพี่เจ็บหนักกว่านี้มันจะเกิดอะไรขึ้น
ก่อนหน้านี้ก็พยายามบอกลูกน้องตลอดแล้วล่ะ

เพราะมันก็เป็นปัญหาที่สะสมมานานหลายปี
แต่ทีนี้ก็ไม่รู้จะแก้ยังไง ดี จนแบบ ว่า เมื่อเช้า มันเหนื่อยอะมันเหนื่อยใจ
แล้วก็เวลาที่จะออกจากออฟฟิศหรือว่าหลานจะออกไปไหนอย่างเงี้ย ต้องออกมาแล้วชะเง้อดูว่าจะมีใครแบบลอบทำร้ายหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแล้วก็มันไม่มีใครทำอะไรเขาเลยหรือว่า
ก็อาจจะบอกว่าได้แค่ตักเตือน ซึ่งเราก็เพิ่งมารู้กฎหมายว่าจริง ๆ แล้วสามารถแจ้งความได้ ขณะที่ลูกน้องของพี่โก้ที่บาดเจ็บนะคะ ก็บอกเหมือนกันว่าตอนเกิดเหตุเขาก็โมโหนะ

ตอนนั้นพยายามเรียกให้คนที่คิดว่าเป็นคนสาดน้ำลงมาคุย
แต่เจ้าตัวก็ไม่ยอมลงมาแล้วมีการท้าทายให้ไปแจ้งตำรวจ
เขาก็เลยไปแจ้งความที่สอนอวังทองหลาง
ข้อหาทำร้ายร่างกายเลยแล้วก็ไปหาคุณหมอด้วย
สรุปเบื้องต้นค่ะหมอยืนยันว่าไงรู้ไหมคะ

น้ำที่เขาโดนเนี่ยค่ะมีฤทธิ์เป็นกรด

ไม่รู้ว่าเป็นน้ำกรดไหมแต่ที่แน่มันมีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ
เขาบอกที่ผ่านมาเขาเองก็ไม่เคยไปทำอะไรยั่วยุเพื่อนบ้านเลย
ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาทำกันขนาดนี้
คุณนกพี่สาวของพี่โก้เองก็บอกเหมือนกันว่าโอ้ตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วล่ะ
บ้านหลังเนี้ยก็ต้องย้ายไปอยู่บ้านพี่โก้แทนเพราะว่าทนพฤติกรรมไม่ไหวเหมือนกัน
คือพฤติกรรมมันไม่ใช่แค่คลิปที่ออกมานะคุณ

ดึกเดี๋ยวทุบกำแพงบ้างเดี๋ยวทะเลาะกันบ้างไม่เว้นแต่ละวันเลย
แล้วบอกด้วยว่าเพื่อนบ้านเพิ่งจะมีการแบบอาการแบบนี้ช่วงก่อนโควิด
ก็เคยไปแจ้งคุณแม่ให้พาไปรักษาแล้วแม่ก็บอกว่ารักษาอะไรลูกฉันปกติดี

โอ้โหดูสิครับใบไม้มีรอยไหม้ด้วย
ใช่แล้วทีนี้อย่างที่บอกว่า
โก้มีการติดแฮชแท็กไปยังเพจสายใหม่ต้องรอดใช่ไหมคะ

นายเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ช่วยสสเขตสายใหม่
แล้วก็ผู้ดูแลเพจสายใหม่ต้องรอดเอง
วันนี้ไปเข้าพบผู้กำกับการสอนอวังทองหลางนะคะ

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุมาสอบสวน
ว่าเขามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตหรือเปล่า
เพราะว่าการก่อเหตุครั้งนี้เนี่ยมันเข้าข่าย
ทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะ
เพราะมันมีรอยแผลใช่ไหมต้องพันผ้าเลยเมื่อกี้นี้
ใช่แล้วตำรวจเอ้ยไม่ใช่ตำรวจสิคุณหมอเองก็บอกว่าน้ำนี้มันมีรสเป็นกรดอะค่ะมีฤทธิ์เป็นกรด

แล้วก็เดี๋ยวฟังหน่อยว่าฝั่งนู้นเขาจะว่ายังไงนะฮะ
ถ้าก่อนโควิดระบาดนี่ก็ประมาณเกือบเกือบสามปีแล้วนะครับ ใช่